ตุ้งแช่เตาถ่านเนี่ยเกิดจากการที่ว่า
เราแยกตัวออกมาจากด้านหน้าอรยา
อยากจะลองพิสูจน์ตัวเองว่าถ้าเราไม่ใช้ชื่อเดิมเนี่ย
เราจะไปได้นานแค่ไหน

สวัสดีครับ

ทานครับ

เพราครับ

สามารถเป็นชีสได้ เรา

กลับมาก่อนสวัสดีครับ
น่าจะเป็นจากเอกลักษณ์ของเรื่องของกลิ่นแล้วก็ความหอมในส่วนของรสชาติ
ก็น่าจะเข้มข้นกว่าของที่อื่นครับ
แล้วเรายังผัดด้วยวิธีโบราณอยู่แล้วก็ไม่ได้ใช้ผงชูรส
อันนี้คือเอกลักษณ์ของทางร้านเราครับ
ที่มีกากหมูเนี่ยเกิดจากการที่เราต้องใช้น้ำมันหมูอยู่แล้ว
แล้วเมื่อเราเจียวน้ำมันหมูตอนแรกเนี่ยกากหมูเราก็ต้องปล่อยทิ้ง
ท้ายที่สุดเราก็เลยมองว่าเอามาแจกกับทางลูกค้าดีกว่า
ให้คุณลูกค้าได้ทานฟรีเลยครับ
ก็ตุ้งแช่เตาถ่านเปิดตั้งแต่ สิบ โมงนะครับ ถึง สาม ทุ่มปิดเตา สองทุ่มครึ่งครับ
อยู่ถนนบรรทัดทอง อยู่ช่วงตรงกลางระหว่างจุฬาซอย สิบสอง และ สิบสี่
ก็ฝากร้านกับทางท่านที่สนใจด้วยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ หนึ่ง ห้า สอง เก้า สี่ ครับ
ถ้าใครที่ยังไม่เคยลองทานราดหน้าใส่นมก็มาลองทานที่ร้านตุ้งแช่เตาถ่านได้เลยครับ